เกษตรทำเงินวันนี้จะพาคุณผู้ชมเข้าสวนยางพาราที่เขาแบ่งพื้นที่
เพื่อไปปลูกสละอินโดพันสายน้ำผึ้ง
อร่อยเด็ดแล้วขายดีสร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรม
ทำได้อย่างไรติดตามกันเลยในช่วงของเกษตรทำเงิน
น
ษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้
ง่ายๆ ลงใต้สุดไปดูชาวสวนยางพาราแบ่งพื้นที่ปลูกสละอินโดพัน
สายน้ำผึ้งปลูกแล้วได้ลูกใหญ่รสชาติหอมหวานกว่าสละอินโด

มาดู ชวนชาวตลอดข่าวตามเกษตรกรเข้าสวนยางพารา
เก็บลูกสละอินโดที่ตำบลสุขิรินอำเภอสุขิริน
จังหวัดนราธิวาสเจ้าของสวนก็คือพี่นฤพรหลีเหล็ม
อายุ ห้าสิบสี่ ปี เกษตรกรเจ้าของสวนไม่ต้องเดินไปไหนไกล
เพราะสวนที่ปลูกสละอินโดอยู่หลังบ้านนี่เองครับ
บนพื้นที่เก้าไร่ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มและเป็นเนินเขาแห่งนี้
พี่นรพรและครอบครัวได้แบ่งปลูกสละอินโดพันสายน้ำผึ้งจำนวน สองร้อย ต้น
ผสมผสานในสวนยางพารา
สละอินโดพันสายน้ำผึ้งใช้เวลาในการเติบโต
พร้อมเก็บผลผลิตจำหน่ายได้ก็ใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม ปีครับ
ตลอดการเติบโตของต้นสละอินโดพี่นฤพรและครอบครัว
ดูแลรักษาพยายามประคบประงมดูแลเป็นกรณีพิเศษ
ทั้งการเก็บเกษรตัวผู้มาทำการผสมกับเกษรตัวเมีย
และการใช้ถุงห่อผลสละอินโดและเก็บเกี่ยวผลผลิตในเวลาที่เหมาะสม
ส่วนสภาพพื้นที่ก็มีความพิเศษสุดที่นี่มีแม่น้ำสายบุรีไหลผ่าน
ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแร่ทองคำเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ต้นสละอินโด
มีความสมบูรณ์และเจริญเติบโตเร็ว ผลผลิตที่ออกมาก็ได้รับความชุ่มชื่น
ทำให้ลูกใหญ่และมีรสชาติหอมหวานอีกด้วยครับ เรื่องนี้พี่นฤพรได้พยายามสังเกต
และศึกษานำผลผลิตมาเปรียบเทียบกับหลายๆพื้นที่ที่ปลูกต้นสละอินโดมาแล้วครับ
ผลผลิตที่ตัดในเวลาเหมาะสมและพร้อมจำหน่ายพี่นรพรก็ได้บรรจุใส่กล่องกระดาษสีขาวน้ำหนัก
ห้า กิโลกรัมจำหน่ายในราคา สี่ร้อย บาท เป็นสินค้าเกรดพรีเมียม
ระบุข้างกล่องเด่นชัดเป็นสละอินโดสายแร่ทองคำ
สร้างรายได้ในแต่ละเดือนนะมากกว่าหกหมื่นบาท
พื้นที่ข้างบ้านยังเป็นที่เพาะเมล็ดพันธุ์สละอินโดจำหน่ายในราคาต้นละ ยี่สิบ บาทด้วยนะครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
น่ากินน่าทานบางคนคิดว่าไอ้สละอันนี้มันอาจจะแข็งหรือเปล่าแห้งหรือเปล่า
มันกรอบ แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์นี้มันกรอบแล้วมันฉ่ำอยู่ข้างใน หุยอยากกินน่ะ
ก็เป็นช่วงเกษตรทำเงินเราก็จะมีข้อมูลดีเรื่องราวเกี่ยวกับการทำการเกษตรมาแนะนำคุณผู้ชมแบบนี้นะ